ถึงมาร้องเรียนสื่อรวมถึงเพจดังด้วยบอกว่า
เพื่อนบ้านอยู่ด้วยไม่ได้แล้ว
ข่มขู่คุกคามครั้งล่าสุดคือคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา
คว่างเสียมเข้ามาในบ้านมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
โอ้โหนี่นะฮะนอกจากคำขู่ที่น่ากลัวแล้ว

เป็นเหล็กเข้ามาในบ้านเนี่ยนะครับ

จะยิงทิ้งจะรอยิงทิ้งเลยนะฮะ
อันนี้เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวที่ทำแบบนี้
นี่คือครั้งล่าสุดและก่อเหตุมาตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคม

ที่เกิดเหตุคือหมู่บ้านเจริญรัฐอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะ
ส่วนคลิปที่คุณผู้ชมเห็นนี่เป็นครั้งล่าสุด
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายน
ที่ผ่านมาตอนตีสองค่ะ
เพื่อนบ้านเดินมาที่ม่านหน้าบ้านคมขู่และหลังจากนั้นคว่างเสียมเข้ามาในบ้านค่ะ
คนในบ้านบอกว่าไม่กล้าอยู่แล้วนะคะ
คือเขามีพ่อแม่ลูก
บางทีเนี่ยเวลาจะออกไปไหนก็คือต้องไปกันทั้งสามคนนะคะ

เรื่องนี้คนเป็นสามีก็เลยเอามาร้องเรียนผ่านเพจ
ทุกวันนี้อยู่แบบหวาดระแวงไปหมดแล้ว
ส่วนคู่กรณีที่เป็นเพื่อนบ้านอยู่ไม่ไกลกันเยื้องกัน
มีปัญหากันตั้งแต่ยี่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะที่เสียงในคลิปจากภาพกล้องวงจรปิดค่ะ

เขาอ้างนะในคลิปนะคะไม่ได้เจอตัวเขานะเขาไม่อยู่นะคะ
แต่ในคลิปเนี่ยจับใจความได้บอกว่าเขาอยู่ที่นี่มาก่อน
ไม่เคยมีเรื่องกับใครแต่คนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ย
มามีปัญหากับเขาเขาว่าอย่างนั้นน่ะนะคะ
ทีมข่าวของเราเห็นคลิปนี้แล้ว
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปเจอกับผู้ที่ร้องเรียน
ชื่อว่าคุณจักริจเพชรวราภา
แล้วทีมข่าวของเราไปพร้อมกับตำรวจด้วยนะคะ

คุณจักริดเจ้าของบ้านพาทีมข่าวเดินดูจุดที่
ถูกผู้ก่อเหตุคว่างเสียมเข้ามาใส่และสิ่งของเข้ามาในบ้าน

อยู่บ้านไม่ได้ลูกเมียหวาดกลัว
ผู้ก่อเหตุจะก่อเหตุเฉพาะช่วงเวลากลางคืนค่ะ

ส่งสายตรวจมาเพื่อมาระงับเหตุหรือมาเตือนตักเตือน

พอเสร็จมาปุ๊บเนี่ยก็น้องเขาเงียบไปสักพักนึงแหละ
แต่ตำรวจมาพอดีก็เลยตำรวจก็ไปตักเตือนธรรมดา

ด่าผมข่มขู่จะฆ่าสารพัดอย่างครับ
ผมก็เลยต้องว่า ผมก็เลยต้องอดทน
แต่ว่าในคืนนั้นลูกเมียผมมากลัวนอนไม่หลับ
ผมก็นอนไม่หลับเหมือนเมายา
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยการที่จะผมมองที่บอกว่า
ถ้าเมาเหล้าเนี่ยเสียงมันจะออแอ
แต่นี่คือทำไมคึกจังดีดจังเนี่ยแล้วห้าวหามาก
แต่ว่าพอกลางวันเนี่ยเงียบกิ๊บ
โอ้โหถ้าเป็นเราโดนแบบนี้เราก็กลัวเหมือนกันนะ
นอนไม่หลับนะคะแบบนี้ ครับ
อ่าทีนี้ค่ะไหนทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปแล้ว
บ้านผู้ก่อเหตุอยู่ไม่ไกลไปหาเขาหน่อย
เผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมแต่เขาไม่อยู่นะคะ
ไปเจอกับพ่อเลี้ยงค่ะพ่อเลี้ยงชื่อว่าในสมชายสืบเหล็ก
บอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อในบอลในบอลเนี่ย
เคยบอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเพื่อนบ้าน
พ่อเลี้ยงก็เตือนแล้วนะ ใช่แต่ในบอลโมโหร้ายค่ะ
คนโมโหร้ายและเอาแต่ใจแม่แท้เนี่ย
ยังอยู่ไม่ได้เลยตอนนี้แม่ไม่อยู่ด้วยแล้ว
แล้วนะคะเพราะว่าพูดไม่ฟังอ้าวไปฟังเสียงพ่อเลี้ยงค่ะ
ข้างบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ก็ห้ามห้ามยากนะ เขาโดยส่วนตัวแล้วเขาเป็นคนที่มีนิสัยยังไงอะคะ ก็
หัวร้ายนะเอาแต่ใจตัวเอง เพราะว่า แม่ยังคุยไม่ได้เลยอะไร เป็นแม่แท้อะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจที่ลงพื้นที่ไปด้วยณวันนั้นบอกว่าหาตัวไม่เจอค่ะในบอลเนี่ย
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะติดตามตัวมาสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ